ซึ่งจริงนะมันเป็นอะไรนะ
การรถไฟเขาพยายามที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้
ให้ประชาชนที่จะซื้อตัวจองตัวล่วงหน้า
นี่เอาจริงพอขึ้นมาแบบนี้ ดิฉัน นะฟังแล้วมันดี ดี
ฉันจี๊ดเลยดิฉันจี๊ดว่าต้องใช้สมองในการคิดคำนวณ

บางคนบอกโอ้โหต้องเก่งคณิตศาสตร์ขนาดไหน

คุณผู้ชมแทบไม่น่าเชื่อเลยนะแค่หน้ากระดาษแบบนี้

เพราะว่าโซเชียลระอุทันทีที่การรถไฟ
ประกาศหลักเกณฑ์การจองตัวล่วงหน้าแบบใหม่
พร้อมรายละเอียดระบุว่า
ผู้โดยสารที่จองตัวเดินทาง
ฟังให้ดีนะน้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าของระยะทางขบวนรถ

ถ้าเดินทางร้อยละยี่สิบห้าแต่ไม่ถึงร้อยละหกสิบของระยะทาง
จองตัวล่วงหน้าได้สามสิบวัน
และจองตัวตั้งแต่ร้อยละหกสิบของระยะทาง
จะต้องจองตัวล่วงหน้าเก้าสิบวัน
เดี๋ยวก่อนนะที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยสามข้อนี้
ดิฉันกำลังสงสัยว่าดิฉันอยู่ในร้อยละไหน

ผมเข้าไปอะเอ๊ะถ้าผมต้องเดินทางไปที่นี่
ผมอยู่ในร้อยละที่เท่าไหร่ของระยะทาง
ไม่แต่เนี่ย เขาก็ยกตัวอย่างมาให้ด้วยนะคุณ งงไปหมดเลย
นี่ไงตัวอย่างเช่น
หากผู้โดยสารเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ต้นทาง
จะไปนครสวรรค์ระยะทาง สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร
ด้วยขบวนรถสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตถึงเชียงใหม่
มีระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ดังนั้นระบบจะคำนวณระยะทางของท่าน
จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปยังนครสวรรค์
ร้อยละของระยะทางของขบวนรถ
แล้วเขาก็บอกว่าดังนั้นเมื่อผู้โดยสารลงที่สถานีนครสวรรค์
จะมีระยะทางเท่ากับร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ของขบวนรถ
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่
ซึ่งจะสามารถทำการจองตัวล่วงหน้าได้ภายใน สามสิบ วัน

ฉันว่าคุณสองคนน่ะเนี่ยไม่เก่งเลขไงก็เลยพูด

คุณขวัญ คุณขวัญเดินทางกรุงเทพ

ระยะทางของดิฉันละเท่าไหร่
หลายคนพอเห็นแบบนี้ก็แบบจี๊ดเลยว่า
เอาจริงจองตัวมันก็ยากแล้วนะ
แต่นี่คือการคิดคำนวณก่อนจะไปจองตัวมันยากยิ่งกว่าอีก
ชาวบ้านตาดำจะขึ้นรถไฟไปจังหวัดไหนก็ตาม
ต้องมานั่งคำนวณว่าฉันต้องไประยะทางเท่าไห
คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของระยะทางจากต้นทางไปถึงปลายทาง

สี่แล้วเกิดคำถามว่าฉันจะเรียนเรื่องร้อยละไปทำอะไรในชีวิตประจำวัน

มันมีผลนะถ้าจองแบบว่าไม่ตามกำหนดวันของเขา

แต่ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลบอกโอ้ย

ยืนยันว่าในขั้นตอนการจองตัวจริง
ผู้โดยสารจะไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน
ให้ผู้โดยสารแจ้งแค่สถานีต้นทาง
และสถานีปลายทางที่ต้องการเดินทาง
ก็เขาจะมีเจ้าหน้าที่มีระบบ
ในการคำนวณระยะทางร้อยละให้ท่านเลย

นะคะศรีอารยันพงศ์ค่ะเป็นหัวหน้าสำนักงาน
ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นแหละที่บอกว่าขอโทษเรื่องอินโฟกราฟิกนี้
ระบบจะคำนวณรายละเอียดการจองให้รับทราบทันทีว่าสามารถจองล่วงหน้าได้สูงสุดกี่วัน
หรือหากเลือกจองตัวผ่านเคาน์เตอร์สถานีรถไฟทั่วประเทศ
ก็คุณก็คุยกับเจ้าหน้าที่แจ้งสถานีต้นทางไปถึงสถานีปลายทาง
เจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วก็จะคิดคำนวณแจ้งรายละเอียดให้ผู้เดินทางรับทราบเช่นกัน
ว่าต้องจองภายในกี่วันระยะทางเป็นร้อยละเท่าไหร่
โดยไม่สร้างความลำบากแก่ผู้ใช้บริการแต่อย่างใดครับ
เพราะว่าจริงอันนี้เขาจะเปิดให้บริการในการจองตัวล่วงหน้าแบบนี้
เราก็เลยต้องแจ้งประชาสัมพันธ์กันก่อน

คนตาดำก็จะโอ้ยชาวบ้านที่ไปต่อแล้วชาวบ้านจะรู้ได้ยังไงนะ